เอาคุณผู้ชมประเด็นเรื่องของพญานาคเนาะคนที่เชื่อเขาก็เชื่อกันนะ
มันก็มีประเด็นเรื่องความเชื่อเกี่ยวกับพญานาคกันเยอะกราบไหว้กันเยอะ
เราเคยนำเสนอข่าวที่ว่าเป็นรอยพญานาคอยู่ตรงพื้นห้องบ้าง
หรือว่ากระโปรงรถบ้างใช่ไหม ใช่
แต่เราไม่เคยเห็นเลยว่ามันมันขึ้นไปเลื้อยยังไงมันมีอะไรยังไงแบบไหน
เดี๋ยวมีภาพให้ดูจากวงจรปิดจะเห็นเป็นรอยแบบจากที่กระโปรงรถไม่มีอะไรเลยอะ
แล้วมันค่อยปรากฏรอยขึ้นมา
เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูนี่นี่เอาคุณผู้ชมลองดูที่เราวงไว้ให้เห็นไหม
ตอนแรกไม่มีอะไรเริ่มเห็นรอยจางยังคะ
เห็นไหมเห็นไหมแล้วมันชัดขึ้นเรื่อยไหมคุณ
ดู ดู
มันเข้มแบบเส้นมันชัดขึ้นเรื่อยไหม

ตรงหน้ากระจกรถที่เป็นแนวตั้งมันโค้งหน่อยเห็นป่ะคะ
เป็นลายตอนแรกอะตอนแรกไม่มีเลยนะ
อันนี้เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะที่ที่ฉันอ่านข่าวแล้วก็เห็นภาพที่มันค่อยปรากฏรอยแบบนี้
ส่วนใหญ่จะเห็น เออเกิดขึ้นไปแล้วซึ่งนี่เนี่ยเห็นป่ะตอนแรกไม่มีอะไรเลย เห็นแล้วอะ
แล้วมันค่อยชัดขึ้นมาอะเล่าก่อนเล่าที่มาที่ไปก่อนว่าอะไรยังไงนะคะ
นี่คือรถที่จอดอยู่ในบ้านเลขที่ เจ็ดสิบเจ็ดทับหนึ่งที่บ้านหนองใสตำบลหนองนาคำอำเภอเมืองอุดรธานีค่ะ
เจ้าของรถก็คือผู้ชายคนนี้นายรณชัยลีพฤษอายุสามสิบปีนะคะกับนางสาวปณิดาโคตมีวัยสามสิบเอ็ดปีเป็นสามีภรรยา
เขาบอกพี่มาดูนี่ มาดูนี่เลย รอยเลื้อยบนรถยนต์เชฟโรเลตแคปติว่าสีดำทะเบียนกยแปดแปดเก้าของผม
ผมจอดเอาไว้โอ้โหนึกว่าเขียนยันผมจอดเอาไว้ที่โรงรถนี่มันขึ้นเป็นรอยอย่างนี้เฉยเลยอะ
ภาพที่เราเห็นในวงจรปิดอะมันเป็นตรงหน้ากระจกรถใช่ไหมกระจกหน้า แล้วเนี่ยมันก็มีลามมาถึงตรงที่กระโปรงหน้ารถด้วย ค่ะ
แล้วเขาบอกว่าลามไปถึงกระจกหลังก็มีเหมือนกันนะ
ส่วนอาชีพเสริมเนี่ยเลี้ยงควาย ค่ะ เลี้ยงควายสวยงามไว้ประกวด
ตรงนั้นเนี่ยมันจะมีสระน้ำกับรูปปั้นพญานาคตั้งอยู่ใต้ต้นไม้
ก่อนหน้านี้สองวันก็ต้อนควายไปเลี้ยงในทุ่งตามปกติ

เพราะตรงนั้นมีรูปปั้นอยู่บอกว่าเออขอปัสสาวะตรงนี้นะ

ควายก็อยู่ไปลงเล่นน้ำแช่น้ำในสระน้ำแล้วก็กลับบ้าน
ทีนี้วันที่สองต้อนควายไปที่เดิมอีก
ปัสสาวะที่เดิมอีกเหมือนกันแต่คราวนี้ลืมขอ

ปรากฏว่าหลังจากที่ปัสสาวะเสร็จไม่รู้อีท่าไหนนี่เขาเล่านะ
น้ำอยู่น้ำในสระขุ่นขึ้นมาเฉยเลย
แล้วพอควายลงไปเล่นลงไปได้แค่แป๊บเดียว
ควายตะเกียกตะกายขึ้นจากสระน้ำด้วยสาเหตุอะไรก็ไม่รู้

ทั้งที่เมื่อวานที่แช่อยู่นานแช่จนตัวเปื่อยแล้วมั้ง
แต่วันนี้อยู่เอาขึ้นมาเร็วเฉยเลย
เขาก็เลยรู้สึกเอกใจแต่ก็ยังไม่ได้อะไรมาก

จนกระทั่งเมื่อเช้าช่างที่มาทำต่อเติมบ้านเนี่ย
เรียกเขาบอกพี่พี่รณชัยพี่รณชัยมาดูรถพี่

มันมีรอยเหมือนรอยพญานาคเลย
เขาก็เลยแอบคิดว่าเอ๊ะหรือจะเป็นพญานาคจริง

สร้างคนมาเฮ็ดบ้านของเราเป็นพญานาคหน่อย ครับ ผมก็เลยเอ้าผมเลยเอะใจโอ้แสดงว่าเพิ่นมาบอกโตผมเห็นตัวเนี่ย แต่ว่าผมก็บ่ได้ไปลบหลู่เพิ่น ทีนี้ไปรูปปั้นพญานาคก็ตั้งอยู่หั่นล่ะ

วันแรกผมยกมือไหว้ขอแล้วปัสสาวะ

สงสัยวันที่สามพญานาคเลยมาหาถึงบ้าน

ก็เลยบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวหลังจากนี้นะ
ปั้นพญานาคที่อยู่ใต้ต้นไม้ใกล้สระน้ำ

ผมจะไปซื้อลอตเตอรี่งวดนี้ตามทะเบียนรถ
แล้วก็จะไปซื้อลอตเตอรี่ตามบ้านเลขที่เอาไว้เสี่ยงโชคก็แล้วกัน